ไปดูอีกหนึ่งสถานที่นะจ๊ะที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วย
จี้ เต็มใช้คำว่า เต็มไปดู อุ้ยโอ้โห โอ้โห
เต็ม โอ้โหเต็มเลย
คุณถ้าคุณไปตรงนี้นะ ครับ
โอ้โห แยกไม่ออกใช่ไหม

คุณตกใจว่าอุ๊ยทำไมเยอะจัง

โอ้มายก็อดนี่คือดินแดนของจีจี้

ผมไม่เล็กนะครับ ผมใหญ่ทุกตัวเลย ครับ คุณดู ท่าว่ายน้ำดิ แล้วพุงนี่แบบแน่นๆน่าจะกินอิ่มอยู่ดีมีสุขเหมือนกันเนาะ ที่นี่เนาะโอ้จริง ๆ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ เออครับ
สถานที่นี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะเป็นเหมือนจุดนัดพบของเหล่าวัยรุ่นตัวเงินตัวทองอะคุณ

นี่คือสระน้ำกลางมออยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์อยู่ที่ไหนนครป
ถมไงคะ ตรงนั้นมันมีบ่อน้ำสระน้ำอะที่ไหนมีสระน้ำและมี ธรรมชาติโอ้ ที่นั่น
ที่นั้นมี ตัวเงินตัวทอง
ซึ่งใครที่เคยเรียนที่นี่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยเยอะมาก
เกินสิบอะคุณว่าเกินสิบไหมคุณนับว่า
เผลอ เกือบร้อยนะ
จริงเหรอ ว้ายมันดูมันวิ่งดิมันเป็นเพื่อนกับหมาปะเนี่ย ถ้าทำเป็นเล่น
ไม่รู้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่ามันวิ่งไล่กันนะ

เพราะว่ามันมีเยอะมากแล้วมันก็อาจจะคุ้นชินกันแล้วนะคะ
คือเยอะมากเหล่านักศึกษาบุคลากรในมหาวิทยาลัยเขาก็ชิน
เอาง่ายเห็นไหมเนี่ยบางคนเขามาให้อาหารน้องก็มีเหมือนกันเนาะ
แต่ละคนเนี่ยชินแล้วเพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้ไง
นักศึกษาที่นั่นเขาก็ต้องเดินแถวนั้นแถวนี้ผ่านไป
คือมันก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรคน
แล้วก็คนก็เลยคิดว่ามันก็อยู่ในส่วนของมัน
เราก็อยู่ในส่วนของเรามันไม่แปลกที่มันจะอยู่ร่วมกันได้
เพราะตรงนี้มันเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ถูกไหม

ให้อาหารด้วยก็ได้เหมือนกับการให้อาหารปลา
จริงก็เหมือนเป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งไง

เดี๋ยวดิฉันเอาคุณไปปล่อยทีนี้
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณเบลล่าบองส์นะคะ